ไปดูเรื่องของการวูบการหลับในขณะขับรถนะฮะนี่ที่ปฐุมเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามศพ
ค่ะ น่าสงสารมากนะครับเป็นตายายแล้วก็หลานนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ครับในท้องที่ของสพคลองห้าที่ปฐุมธานีนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจกับกู้ภัยก็ไปนะครับ
เหตุรถยนต์ชนจักรยานยนต์พ่วงข้าง
นี่ฮะจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ที่ถนนเรียบคลองห้า
่งหน้าไปทางหน้าสนามกอล์ฟอัลพายนะครับ
ที่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
เสียชีวิตสองศพนะฮะบาดเจ็บอีกสองคน
แล้วก็ไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทาง พังยับทั้งคันนะครับ

ผู้เสียชีวิต๓ศพนะครับคือนายสมพรเจริญศรีลาอายุ๖๒
เด็กชายภูริพัฒน์คงสมใจอายุห้าขวบ
ขับมาจากทางตัวเมืองปฐุมธานีมุ่งหน้าสนามกอล์ฟอันพายนะครับ
ก็ขับตามหลังจักรยานยนต์พ่วงข้างมา
อยู่รถเก๋งพุ่งชนจักรยานยนต์พ่วงข้างอย่างจังเลยนะครับ
มีนายสมพรเป็นคนขับนะฮะแล้วก็มีเด็กชายภูริพัฒน์
กับนางทองใบภรรยาของนายสมพรซ้อนท้ายกันมา
พอชนแล้วรถเก๋งยังลากจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางอีกต่อหนึ่งนะครับ
ทำให้ตากับยายแล้วก็หลานที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างกันมาสามคนเนี่ย
ร่างลอยกระเด็นตกจากรถแล้วก็เสียชีวิตคาที่
รถซาเล้งอยู่ข้างหน้า รถเก๋งอยู่ข้างหลัง
แล้วตอนตอนนั้นพี่เห็นพี่อยู่ตรงช่วงไหน
อยู่ช่วงตรงโน้นช่วงสนามเพราะว่าหันมองมาทางนี้พอดีจังหวะที่จะหันมองมาทางนี้พอดี อ๋อหันมองมาพอดีก็เลยชนกัน

มายืนหนูแล้วก็คนขับรถเก่งเนี่ยมันก็เลยบอกว่าให้โทรหนึ่งเก้าหนึ่งให้หน่อยก็เลยโทรติดต่อหนึ่งเก้าหนึ่ง คน
ขับรถเก่งคือนายประพันธ์มโนเย็นอายุยี่สิบสามปีนะครับ
บอกว่าขับรถมาจากบ้านจะไปหาญาติแถวคลองห้า
มีเพื่อนนั่งมากันสองคน มาถึงที่เกิดเหตุไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆรู้อีกทีก็คือรถน่ะพุ่งชนเสาไฟฟ้า พอลงมาดูอ้าว น อืม
มีจักรยานยนต์พ่วงข้างอยู่หน้ารถด้วยแล้วก็มีคนตายอยู่สามศพ
ส่วนคนในรถเก๋งสองคนนะครับที่มากับคนขับรถนะครับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติของผู้เสียชีวิตสามศพ
ไปรับศพออกจากนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับ
ก็แน่นอนครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คนขับรถยนต์นี่คือรู้ตัวอีกทีคือชนเสาไฟฟ้า ค่ะ
แสดงว่าตอนที่ชนจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยไม่รู้เลย นะครับ ไม่รู้เลย
ลูกสาวของ นายสมพรแล้วก็นางทองใบนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าเมื่อวานพ่อกับแม่แล้วก็หลานชายคือเด็กชายภูริพัฒน์
ไปหาหลานสาวที่คลองห้ากำลังจะกลับบ้านย่านคลอง๓
ก็รู้แค่เท่านี้ฮะจากนั้นญาติก็โทรมาบอกว่า
เอาเนี่ยทั้งสามคนถูกรถชนเสียชีวิตแล้วนะ
นี่ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กำลังจะกลับบ้านที่ที่ที่ไหนครับ ที่คลอง
สอบปากคำเบื้องต้นนะครับเก็บรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
ตอนนี้กำลังรอรวบรวมพยานหลักฐาน

แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไป